กรณีเหตุคนร้ายร่างทวมบุกเดี่ยว
หน้าห้างโลตัสสาขากรุงเทพกรีธาสามสิบห้านะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นระเบิดที่หวังผลในเรื่องของความมั่นคง

แต่เป็นระเบิดที่หวังจะได้ทรัพย์เท่านั้นนะครับ
โดยพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยภายหลังการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี

บอกว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวน
จำลองเหตุการณ์แผนการก่อเหตุ
คำนวณระยะเวลาของการระเบิด
การขี่รถจักรยานยนต์เข้าและออกห้าง

บอกว่าต้องใช้ระยะเวลาแต่ละช่วงนานเท่าไหร่
ผู้ก่อเหตุใช้ชิ้นส่วนอะไรประกอบระเบิดบ้าง
ควบคู่ไปกับการรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อใช้เป็นแนวทางให้การสืบสวนนั้นครอบคลุม
โดยขณะนี้ได้สอบปากคำพยานไปแล้วสิบปาก
ซึ่งให้การตรงกันนะครับว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชาย
แล้วก็มาลงมือเพียงคนเดียวเท่านั้น
แล้วรถผ่านเข้าไปก็ตามไปเนี่ย
เห็นตั้งแต่ขับขี่หนีไปจนรับสายตา
ไม่พบว่าหยุดหรือมีคนมารับ
แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งประเด็นว่ามันทำกี่คน
แต่ในเบื้องต้นยังมีคนเดียวอยู่
ส่วนเรื่องของประเด็นถังแก๊สที่พบในจุดเกิดเหตุนั้น
เจ้าของร้านค้าใกล้เคียงก็ยอมรับว่าเป็นเจ้าของถังนะ
อกจากนี้ยังได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนเร่งตรวจสอบ
จากตำรวจบางชันบึงกลุ่มลาดพร้าวและหัวหมาก
ตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้เพื่อนำตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้นะครับเพราะว่าตามเส้นทาง
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าคนร้ายขี่จักรยานยนต์หนีไป
ทางหมู่บ้านพฤกษชาติหรือว่าออกหมู่บ้านเศรษฐกิจ
ก่อนที่จะหายไปในพื้นที่ของสนหัวหมาก
ตอนนี้ก็ประสานแต่ละสอนอข้างเคียงกัน

หาเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีต่อไป

เป็นของร้านไก่ย่างห้าดาวที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ

แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเอาไปทำระเบิดแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนปืนจุดเตาแก๊สที่พบในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าใช้เป็นตัวจุดสายชนวนระเบิด
เจ้าของร้านไก่ย่างห้าดาวบอกอันนี้ไม่ใช่ของฉัน

ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บรายละเอียด
แล้วก็มีการเก็บ ดี เอ็น เอ ของเจ้าของร้านไก่ย่างห้าดาว
เพื่อไปเทียบเคียงเป็นข้อมูลต่อไปด้วย
แล้วก็ตามหาว่าปืนจุดเตาแก๊สที่พบเอาไปใช้ทำอะไรต่อ

ด้านของพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาผู้บัญชาการทหารบก
ก็ออกมายืนยันเชื่อว่าเหตุระเบิดที่ซอยกรุงเทพกรีธา

แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจน
ว่าผู้ก่อเหตุนำระเบิดมาจากที่ใด
พร้อมมองว่าปัจจุบันสามารถเรียนรู้วิธีการประกอบระเบิด

เพราะว่าผิดกฎหมายแล้วก็เป็นภัยต่อสังคมนะครับ

แต่ละจุดก็ต้องแยกเป็นแต่ละกรณี
ไม่ว่าจะเป็นที่เมื่อวานที่กรุงเทพ
ก็จะเป็นลักษณะของ น่าจะเป็นอาชญากรรม
เพียงแต่ว่าเราเองยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจน
ว่าวัตถุระเบิดที่ใช้เนี่ยเป็นวัตถุระเบิดชนิดใด

อันนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับการติดตามตัวผู้
ผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินการสอบสวน
คิดว่าวัตถุระเบิดที่ใช้เป็นเรื่องการผิดกฎหมายอยู่แล้ว

ซึ่งพลเอกเฉลิมชัยยังบอกอีกนะครับว่า
ในทางกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็มีการติดตามกวาดล้าง
ตามแหล่งข่าวที่มีอยู่เช่นตามกลุ่มผู้มีอิทธิพล
กลุ่มการค้าอาวุธสงครามการค้าวัตถุระเบิด
แล้วก็พบว่ายังมีความพยายามในการลักลอบเก็บเอาไว้นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกไม่นิ่งนอนใจ
เพราะคือความปลอดภัยของสังคมนะครับ
ส่วนกรณีที่จะมีกำลังพลเข้าไปเกี่ยวข้อง

พบทบยืนยันว่าขณะนี้ไม่มีกำลังพลเข้าไปเกี่ยวข้อง
และหากพบว่ามีจะลงโทษตามกฎหมายนะครับ
โดยในพื้นที่กรุงเทพมีพลโทอภิรัตคงสมพงศ์แม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ดูแลอยู่เชื่อว่าท่านไม่ปล่อยประละเลยกันแน่นะครับ
เมื่อวานรองโฆษกตำรวจก็ออกมาพูดว่า
คนร้ายน่าจะมีวัตถุประสงค์เดียวคือ

ประสงค์ต่อทรัพย์สินไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง
เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวกรุงเทพกรีธาสามสิบห้า
ไม่ใช่พื้นที่เชิงสัญลักษณ์

และการวางระเบิดเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่ง
แผนประทุศกรรมของคนร้าย
ในการต้องการที่จะได้ทรัพย์สินไปเท่านั้นเองนะครับ
ยืนยันนะว่าน่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์เท่านั้นเองนะคะ